ประกาศแต่งตั้งองคมนตรีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
มีพระราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า
และทรงพระราชดำริเห็นเป็นการสมควรแต่งตั้งองคมนตรี
อาศัยอำนาจตามความในมาตราสองของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้า
ประกอบกับมาตรา สิบสอง มาตรา สิบสาม และมาตรา สิบหก ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งดังนี้
พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นองคมนตรี สอง นายเกษมวัฒนชัยเป็นองคมนตรี
นายพลากรสุวรรณรัตน์เป็นองคมนตรี สี่ นายอัธนิติ ดิษยอำนาจ เป็นองคมนตรี
นายสุภชัยผู้งามเป็นองคมนตรี หก นายชาญชัย ลิขิตจิตถะเป็นองคมนตรี
พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข เป็นองคมนตรี แปด พลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณเป็นองคมนตรี
พลเอกธีรชัยนาควานิชเป็นองคมนตรี สิบ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาเป็นองคมนตรี
ประกาศณวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีที่หนึ่ง ในรัชกาลปัจจุบัน
ผู้รับสนองพระราชโองการ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรี